เรื่องราวของการกินกันบ้างดีกว่า
เออคือเขาบอกว่าการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับเราอยู่แล้ว
แล้วในช่วงนี้นะเวลาเราดูมือถือก็จะมีคนมารีวงรีวิว
รีวิวอาหารการกินดิฉันชอบดูเหมือนกันนะ
เอ้าผมอยากจะให้ดูนี่มิติใหม่แห่งการรีวิว
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ
มันจะมีมะม่วง มะม่วงสด
เอ่อ ได้รีวิวไหมคะ?
ที่ให้นั่งชิมรีวิว ของเนี่ยรีวิวอาหารมีเยอะแยะ มันจะมี มะม่วง

เดี๋ยว คือจะต้องบอกว่าทำไมไปนั่งตรงนั้น
หรือว่าทำไมไปตีแบตตรงนั้นอีก
ก็ไม่รู้แต่ทั้งสองสิ่งสองอย่าง

ใช่ เพราะกำลังรีวิวอยู่
นี่ยังโชคดีนะไอ้ที่กินอยู่ไม่หลุดเข้าไป

มันมีโอกาสที่จะเข้าไปในหลอดลมได้นะ

กินแล้วแบบอักเข้าไปอย่างนั้นโอ้ยังดียังดี

แต่เห็นแล้วก็อยากจะฝากเตือน

ดูหน้าดูหลังให้ดี
หรือว่าอยากจะฝากเตือนใครที่ตีแบต
ก็ดูหลังดูหน้าให้ดีเหมือนกัน